เรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันซะหน่อยนะครับ
เรื่องนี้นี่ทั้งสลดแล้วก็สยองมากนะคะคุณผู้ชม

แล้วข้างใต้เนี่ยนะเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้น
แล้วที่บอกว่าไฟลุกท่วมทั้งสลดทั้งสยองเพราะอะไร

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะไฟลุกท่วมแบบนี้

งูททงห้าห้าแปดห้าชนบุรี
เจ้าหน้าที่เขาต้องฉีดน้ำดับไฟประมาณครึ่งชั่วโมงนะ

คุณผู้ชมได้ยินเสียงวอที่เจ้าหน้าที่เขาคุยกันใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าคันนี้เป็นคันที่ห้าแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
มอเตอร์ไซค์ขี่มาแล้วโดนรถคันอื่นชนก่อนหน้า

ทีนี้ห่างจากจุดตรงนี้ออกไปประมาณร้อยเมตร
ไปเจอศพของนายยงยุทธ์ยิ้มเมืองอายุห้าสิบแปดปี

สภาพร่างกายนี่แหลกเละเลยนะคะ
ก็คือนางสาวปิยาพรแก้วมรินยืนอยู่
ตอนนั้นที่เธอยืนอยู่เนี่ยนะสติแตก
เธอตกใจเธอทำอะไรไม่ถูกแล้วอะค่ะ

ทีนี้มีคนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์

จริงมอเตอร์ไซค์กับผู้ตายโดนคันอื่นชน
แล้วเหยียบทับซ้ำหลายคันแล้วอะสามสี่คันแล้วอะค่ะ
พอรถมาเหยียบแล้วก็ลากไปลากไปเนี่ยจนท้ายที่สุด
แล้วน้องคนขับเนี่ยพลเมืองดีเขาตะโกนบอกไง
ให้หนีออกมาหนีออกมาเพราะว่าไฟมันไหม้เร็วมาก
ทีนี้พลเมืองดีคือนายบุญเครือเนี่ยเขาบอกว่า
ผมจะเป็นพยานให้น้องคนนี้เดี๋ยวตำรวจเขาจะมาหาว่า
น้องคนนี้ชนคนตายแต่จริงไม่ใช่

มันมีคันอื่นที่ชนมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็คันนี้เป็นคันที่ห้าที่เหยียบทับร่างไปนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ตำรวจก็จะต้องสอบสวน

แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องไปไล่ดูเลยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดว่าคันไหนเป็นคันแรกที่ชน
แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ที่สำคัญคุณตรงนี้มันคือถนนมอเตอร์เวย์ไง
ทำไมถึงมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วย
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกด้วยนะคะ

สมุทรสาครตอนประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุค่ะเป็นกระบะพุ่งชนบ้านของคน
อยู่ริมถนนพุทธสาครที่อำเภอกระทุ่มแบน

ทีนี้กู้ภัยแล้วก็มูลนิธิร่วมกับตันยู

ทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้แปดสี่หนึ่งสองมหาสารคาม

มันชนอัดติดอยู่กับเสาต่อหม้อของบ้านที่กำลังก่อสร้าง

ใช่ค่ะกำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะรถคันนี้พุ่งเข้ามาชนนะฮะ
แล้วคนขับเนี่ยก็หายใจรวยรินแบบไม่รู้สึกตัวเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำเครื่องตัดถ่างมาแยกชิ้นส่วนรถออก
ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันถึงจะนำร่างของคนเจ็บออกมาได้
ท้ายที่สุดคนเจ็บก็เสียชีวิตค่ะ
คือนายพิพัฒนพงศ์ยุรชัยอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งก็เป็นช่างทำสีรถยนต์ของอู่แห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ
ในที่เกิดเหตุก็พบว่ามีรั้วเป็นรั้วแผงเหล็ก
ของร้านจำหน่ายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้าง
เสาไฟฟ้าสารพระภูมิโดนชนดูสิคะ
หักโค้นแบบนี้กระบะน่าจะเสียหลักแล้วก็พุ่งมาชน
ก่อนที่จะพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็ชนกับต่อหม้อของบ้านที่กำลังก่อสร้าง
ทีนี้ภรรยาของคนขับรถที่เสียชีวิตเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าก่อนสามีจะมาประสบเหตุช่วงประมาณสามทุ่ม
สามทุ่มกับครึ่งสามีส่งภาพมาให้ดูว่าตอนนั้นน่ะ
ยังทำรถอยู่ที่อู่ก็โชว์ภาพรถที่ทำสีให้ดูว่า
เนี่ยผลงานของพ่อนะหลังจากนั้นตอนสามทุ่มครึ่ง
เลิกงานแล้วปั๊บโทรหาสามีอ้าวสามีไม่ได้รับสาย
ก็เลยส่งข้อความไปหาว่ากลับบ้านหรือยัง
ทีนี้ก็ไม่ได้อ่านค่ะโทรไปหาสามีอีก
ก็ไม่รับสายมารู้อีกทีนึง
เพราะว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดช่วงประมาณสี่ทุ่ม
ก็เพิ่งรู้ว่าประสบอุบัติเหตุ
เบื้องต้นตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรนะคะ

หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ

บ้านยังสร้างไม่เสร็จมีอุบัติเหตุมีคนตายแบบนี้
ก็ต้องทำบุญกันใหม่นะฮะ คุณผู้ชม ใช่ค่ะ